กระตุกหยุดนิ่งแล้วก็ล็อกทันที
ประตูลิฟต์ครับทำให้หนุ่มนักศึกษาติดอยู่ภายในลิฟต์เป็นชั่วโมง

นะฮะ

อย่าดึงเยอะนะครับ อากาศพอเข้าแล้วใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ ห้องพักช่างอยู่ตรงไหน
นิติเดิมมีกุญแจไหมครับ
โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรุดเข้าไปช่วยเหลือเต็มที่
เพราะว่ากลัวคนข้างในลิฟต์จะขาดอากาศหายใจนะ
ไหนใครมีประสบการณ์ลิฟต์ค้างลิฟต์ติดอะไรแบบนี้

ใช่ฮะเป็นชั่วโมงนะครับ
สำหรับน้องนักศึกษาชายคนนี้ที่ติดอยู่ข้างในนะครับ
เจ้าหน้าที่ของทั้งคอนโดมิเนียมเองนะ
ในพื้นที่ตำบลบางสาวทงอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ต้องรุดมาช่วยเหลือนะครับ
คือลิฟต์ค้างอยู่ระหว่างชั้นเจ็ดกับชั้นแปดนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องขึ้นขึ้นลงระหว่างสองชั้นนี่นะ
เพื่อที่จะเปิดประตูลิฟต์ให้ได้
แต่งัดเท่าไหร่งัดไม่ได้คุณ

แล้วก็ต้องส่งน้ำดื่มให้กับคนข้างในนะครับ
การงัดลิฟต์อันนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก

กลัวหนึ่งเดี๋ยวถ้าลิฟต์มันเสียหาย

กับสองกลัวว่าลิฟท์ที่มันค้างระหว่างชั้นเจ็ดกับ
ชั้นแปดจะร่วงลงไป

สุดท้ายนะฮะมีการถามเมื่อกี้ในคลิปได้ยินไหมฮะ

รอปภก็เลยติดต่อขอนิติบุคคล
นำกุญแจฉุกเฉินจากอีกอาคารมาเปิดได้จนสำเร็จ
เพราะว่าลิฟต์มันมาจากบริษัทเดียวกันมันใช้กุญแจนั้นได้
ก็เลยช่วยเหลือน้องนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีออกมาได้นะครับ
น้องบอกว่าตอนนั้นอยู่ชั้นแปดกำลังจะลงไปข้างล่างครับ

แต่ครั้งนี้เข้าไปในลิฟต์แล้วมันมีอาการกระตุก
กระตุกเสร็จมันหยุดหยุดทันทีกดเปิดก็เปิดไม่ได้ฮะ
โทรฉุกเฉินในลิฟต์ก็ไม่มีใครรับนะฮะ
ต้องทุบทุบปั้งทุบประตูลิฟต์นะฮะร้องขอความช่วยเหลือ
มีผู้หญิงที่อยู่ชั้นเจ็ดคงได้ยินพยายามช่วยแต่เธอก็ช่วยไม่ได้
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ